คุณผู้ชมค่ะมาดูกันที่งานสวดพระพิธรรมพ่อหลอดกันหน่อยนะคะ

มีลูกหลานหมอลำเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเยอะเลยทีเดียว
พื่อส่งพ่อหลอดนั้นไปสู่สัมปรายภพค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะคือเมนลอยที่จะใช้ประกอบพิธีชาปนกิจศพพ่อหลอดเสียงอีสาน
ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาวันนี้ค่ะ จัดตั้งขึ้นที่บริเวณลานเพลินบ้านตองห้า
ทีมงานได้ร่วมกันประกอบเมนลอยที่ขนมาจากจังหวัดนครราชศรีมา
และตกแต่งประดับด้วยดอกไม้นานาชนิดนะคะรวมไปถึงตกแต่งไฟจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
นอกจากนี้ทีมงานยังขนเอารูปปั้นสัตว์ในวรรณคดีมาตกแต่งไว้โดยรอบด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าตั้งใจเนรมิตเมนลอยให้งดงามราวกับป่าหิมพาน
เพื่อเป็นที่ส่งพ่อหลอดศูนย์รวมจิตใจของลูกๆบ้านตองห้าไปสู่สวงสวรรค์นั่นเองค่ะ
และเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะพี่ลูกแพรอุไรพรค่ะอดีตนักร้องและพระเอกหมอลำเสียงอีสานในวัย ห้าสิบ ปี
เดินทางมาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมในคืนสุดท้ายด้วย
พี่ลูกแพร่เป็นหลานแท้ของแม่นกน้อยนะคะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย
ก็ได้พ่อหลอดนี่แหละค่ะชักนำเข้าสู่วงการสอนทั้งในเรื่องการแสดงสอนทั้งในเรื่องของการวางตัว
เรียกว่ารักและเคารพพ่อหลอดเหมือนพ่อแท้อีกคนเลยก็ว่าได้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราถามพี่ลูกแพร่นะคะว่าอยากจะฝากอะไรไปถึงพ่อหลอดไหมถ้ายังพูดกันได้
ลูกแพร่บอกว่าไม่มีอะไรจะฝากพ่อแล้วเพราะว่าก่อนที่พ่อนั้นจะจากไป
ตัวเองและพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์ได้มาหาพ่อหลอดได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนานไม่ได้มีอะไรติดค้างในใจ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ายุคที่รุ่งเรืองที่สุดของเสียงอีสานก็คือยุคพระเอกคู่ลูกแพรไหมไทยเป็นยุคที่พ่อหลอดนั้นภาคภูมิใจ
และทุกคำสอนของพ่อหลอดก็จะอยู่ในหัวใจของพี่ลูกแพร่ตลอดไปเช่นเดียวกันนะคะ
เดี๋ยวจะย้อนให้คุณผู้ชมดูภาพช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมากันนิดนึงค่ะ
มีพิธีเคลื่อนโลงออกจากบ้านต่องห้าไปที่เมนลอยเนี่ยค่ะภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วจะบอกเลยว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่นะนักแสดงของเสียงอีสานทั้งหมดเนี่ยนะ
แสดงอยู่ที่งานอยู่ที่จังหวัดหนองคาย วันนี้รีบเดินทางกลับมาด่วนค่ะนะ
ค่ำคืนที่ผ่านมาทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างเต็มที่
รวมไปถึงวันนี้ก็กลับมาทำหน้าที่ลูกของวงเสียงอีสานตั้งใจมาส่งพ่อให้ดีที่สุด
แล้วก็จะมีพิธีประชุมเพลิง วันนี้นะคะประมาณ สิบหกนาฬิกานั่นเองค่ะ